ไปดูอะไรที่มันน่ารักกันหน่อยละกันนะครับ

บางทีคนเรานะครับก็ยังขี้อ้อนเลย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปดูสัตว์ชนิดหนึ่ง
โอ้โหมันอ้อนมากอ้อนขอกินกล้วย
แล้วมันอ้อนยังไงไปดูกันครับ
โอเคมันคือช้าง

ภาพแรกมาตอนแรกนี่ตาโตมาเริ่มเทิม
ผมก็เพิ่งเคยเห็นช้างอะไรตัวตาโตขนาดนี้
ดูมันขี้อ้อนสิครับ น่ารักจังเลย

โหชื่อชื่อน่ะมีไหม
มีมีเจ้าช้างน้อยตัวนี้มี
ชื่อว่าเจ้าขุนศึก โอ้เลยคึกคักอย่างนี้เลย ชื่อขุนศึกนะแต่แบ๊วมากเลย

นี่แหละครับมันจะร่าเริงเป็นพิเศษเวลาเจอคน

กล้วย มีกล้วยมาฝาก
คิดว่านิ้วมือเป็นกล้วยแบบนี้ ปอกกล้วยหน่อยขอกินกล้วยหน่อย
อารมณ์ประมาณนั้นแล้วด้วยความที่มันเป็นช้างขี้อ้อน
พอเจอคนเดินเข้ามาใกล้มันก็จะแบบอย่างนี้
เออ ยื่น ยื่นงวงไป ยื่น ขายื่นแขนของมันออกไป ขอ เคลียร์นัวเนียเอา งวง มา
ประหนึ่งว่าตัวเองเป็นลูกสุนัขตัวเล็กจังเลย
เอาจริงนะถ้าเกิดว่าไม่มีรอบรั้วกั้นเอาไว้แบบนี้
มันกระโจนเข้าใส่แล้วนะครับ นึกว่าเป็น สุนัขพันโกเด้น

เราไม่ค่อยเคยเห็นช้างในมุมน่ารักแบบนี้นะ

เอ้า พอไปโพสต์ในโลกโซเชียลเท่านั้นแหละครับ
เหล่าบรรดาคอมเมนต์ก็มาเพียบนี่โอ้โห
ทั้งเหนียงทั้งแก้มเลยนะเจ้าช้างอ้วนน่ารักจังเลย

นี่ส่วนบางคนบอกว่านี่ผมจะกินกล้วยครับ

บอกว่าช้างน่ารักจังเลยแหมน่ารักน่าเอ็นดู
เอาล่ะไหนก็ได้เห็นความน่ารักของช้างแบบนี้
เราก็มีเพลงสุดคลาสสิกที่เกี่ยวกับช้าง
มาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันอีกแล้วครับท่าน

ช้างเวลาเวลาเดินเป็นโขลงอะ
มันจะเอางวงมันเกี่ยวหางเพื่อน
ครูก็เลยต้องให้เด็กเดินเป็นแถวแบบนี้เหมือนกัน
งั้นผมขอสามคำให้กับท่านี้ของน้องใบตองด้วยนะครับ
น่ารักจัง ท่าช้าง
ส่งมาก่อนดิฉันรู้
เราเอาท่าช้างน้อย
แล้วแต่คุณผู้ชมจะพิจารณานะครับ
ส่งกันมาได้กับคำสามคำสำหรับน้องใบตอง

นานทีจะเห็นลูกช้างที่มีความแบบขี้สน
ถ้ามันโตไปนี่คงกระโจนออกมาจากรั้วแล้ว

โตกว่านี้แล้วจะเป็นยังไงคะ

แบบว่าพวกสัตว์ร่วมโลกของเราก็จะมี
ความแบบน่ารักมุ้งมิ้งในแต่ละมุม

ก็จะมานำเสนอให้คุณผู้ชมดูกันนะคะ